ลุงป้อมการันตีฉายบอลโลกแต่ไม่ทุกนัดเฮ้ย ได้ยังไง
ให้ดูแค่บางคู่เหรอไม่รู้คือวันนี้นะ
ลุ้นที่สุดก็สลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดไทยรัฐทีวียาวไป ครับ
พอสลากออกเสร็จปั๊บไม่ว่าจะผิดหวังหรือสมหวัง อ่า
ต้องลุ้นต่อ อุ้ยพี่เบิร์ตแต่ก่อนหน้านี้ลุงป้อมไม่ได้พูดแบบนี้เนี่ย
บอกว่าได้ดูแน่ได้ดูแน่ไม่ใช่เหรอ?
แล้วเชื่อไหมว่าเรื่องนี้เนี่ยถึงขั้นอาจารย์วิศนุเครืองาม
อ๋อเหรอ รองนายกฝ่ายกฎหมายต้องออกมาพูดเรื่องนี้
นักข่าวนักข่าวก็อยากจะถามผมก็อยากจะรู้
เรื่องการถ่ายท่อสดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาต้า
เหลืออีกสี่วันน้ำแข็งดอมคุณผู้ชม
เขาเริ่มเตะกันยี่สิบพฤศจิกายนนะ
แล้วชิงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะ
ธันวานะ จำให้ดีเออ อ่าจำได้นะ อ่านะครับ
นี่แหละครับหลายคนรอดูว่าจะได้ดูถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีหรือเปล่า
แต่จนถึงขณะนี้เรื่องลิขสิทธิ์มันยังไม่ชัดเจนไม่จบ
นักข่าวถามย้ำนะครับ
พลเอกประวิทย์คนไทยจะได้ดูบอลโลกไหมครับ
ลองฟังดูฮะ
ยังครับ ยังก็ต้องให้คอปทเขาเป็นคนติดต่อ ราคาให้ ก็ไม่ลดราคา ไม่รู้ ยังขาดเงิน ขาดเงินอีกเยอะไหมครับ คนคนไทยจะได้ดูไหมครับยืนยันได้ไหมครับ อ้าว อ้าว ไม่รู้ ไม่รู้
เมื่อถามว่ายังขาดเงินอีกเท่าไหร่โอ้โหนักข่าวกล้าถาม

เยอะไหมสำหรับการซื้อลิขสิทธิฟุตบอลโลก

คุณผู้ชมครับเรื่องงบประมาณการซื้อ
ลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เรื่องถึงคนนี้
ท่านออกต้องออกมาพูดประมาณแบบ
คือเปิดทางไหม
โยนก้อนหินถามทางหรือให้คำแนะนำไหม

กกทน่ะการกีฬาแห่งประเทศไทยน่ะ
สามารถมายืมเงินคอรมอคือคณะรัฐมนตรีได้นะ
เอาไปซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกก่อนได้

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้สำคัญ

ว่าถ้าลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่า
โอ้โหถึงอาจารย์วิษณุแล้วครับลองฟังดูฮะ ไม่รู้เขาก็ต้องไปชั่งน้ำหนักว่า
ที่จะเอาเงินมาจ่าย มันอาจจะมีรายจ่ายอื่นที่จำเป็นมากกว่า ที่จะถ่ายทอดกันก็เพราะว่าตอบสนองคนที่อยากจะดู แต่ว่ามันจะคุ้มหรือไม่ ถ้าคุ้มก็โอเคไม่ว่ากัน ถ้าราคามันไม่แพงมันก็คุ้ม ถ้าถึงขนาด พันหกร้อย ล้านเนี่ย แพงไปหน่อย
ยิ่งได้ยินว่าบางประเทศเขา เขาเขาทำได้ถูกกว่านี้
คุณผู้ชมครับมีรายงานจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เปิดเผยบอกว่าระหว่างการประชุม
มีการพูดถึงการหาทางออกเรื่องค่าใช้จ่าย
ในการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก

ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งอันนี้เป็นรายงานออกมานะ

พลเอกประวิทย์พูดในที่ประชุมบอกว่า
รับรองว่าเราได้ดูแน่แต่อาจจะช้าไปสักวันหนึ่ง
เพราะทางโน้นเขาจะขายลิขสิทธิ์สามสิบล้านเหรียญสหรัฐ
ดอลลาร์สหรัฐนะ ซึ่งเราก็ยังพอไหว
แต่ขณะนี้ในหน้าสปอนเซอร์กำลังเจรจากันอยู่

ซึ่งทางโน้นยังไม่ยอมลดราคาเลย
ก็คือนายหน้าแล้วก็ทางฟีฟ่าเนี่ย
ได้ดูนะได้ดูแน่แต่อาจจะไม่ครบทุกคู่ท่านบอกแบบนี้
ครับ นะฮะ นี่รับรองได้ว่าอ่านี่เลยนี่เราเราโค้ดให้ดู
ซึ่งจากนี้ต้องลุ้นกันต่อโอ้โหหัวใจจะวายแล้ว
คือ ถ้าสาม สามสิบล้านดอลลาร์เป็นเงิน ไทยก็ ลุ้นอะไรอีก อะ เออ

ลดไปสองล้านดอลลาร์เอง ตอนจะซื้อซื้ออืม
ต้องลุ้นอีกอะไรอะ ว่าจะได้หนึ่งจะได้ดูไหม ค่ะ อืม

ใช่ นี่เวลามีข่าวนำเสนอแบบนี้นะคุณผู้ชม
คอมเมนต์จะบอกว่าสงสัยจะต้องหาช่องทางธรรมชาติในการดู
อย่างนี้มันก็จะนำไปสู่เรื่องแบบแอบผิดกฎหมายเถื่อนอะไรอย่างนี้อีก